ส่วนอีกหนึ่งสาวสาวคนนี้แหมน่าจะโสด

สวยจริงโสดสวยแล้วรวยมากจริงนะ
สำหรับสาวแมทพิรณีนะคะ
คือแมทเนี่ยนะยอมรับเลยบอกว่าตั้งแต่โสดมาตอนนี้เนี่ย
โอ้โหคุณหนุ่มนี่เข้ามาคุยเพียบเลย
แต่ว่าก็ย้ำว่าทุกคนยังคงเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้นนะคะ
แต่มันมีประเด็นหนึ่งก็คือมีหนุ่มคนนึงเนี่ย
ที่แมทเขาแบบไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ไม่ค่อยพอใจ
เพราะว่าส่งดอกไม้มาให้กลางงานอีเวนต์
แต่ว่าแมทเนี่ยสัมผัสได้ถึงความมันแบบมันมีอะไรบางอย่างอะ

ก็เลยบอกผ่านสื่อแบบตรงไปเลย
เดี๋ยวไปดูว่าแมทจะบอกผ่านสื่อว่ายังไงค่ะ
มันรู้ตั้งแต่วันแรกแล้ว

คือแบบเจอกันต่อหน้าอย่างนี้เขาก็แบบไม่ได้

ใครส่งใครแบบจะให้มีข่าวหรืออะไร

มันไม่น่าประทับใจเอาซะเลย

คนส่งมารู้แล้วรู้ตัวนะว่าใคร

ไม่แฮปปี้ไม่โอเคไม่ต้องทำแล้วนะ

แต่จริงแมทน่าจะรู้แหละว่าเป็นใคร